ช่วงตลอดตลาด
มาจ้าเจ้าค่ะเอ้ยวันนี้แม่ชิสานะคะจะพาทุกๆท่านไปตลาด
ไปดูซิราคาสินค้าปรับเปลี่ยนยังไง
จะมีผลไม้อะไรให้เราได้ซื้อได้หากันบ้าง
เริ่มต้นที่เนื้อสัตว์กันก่อนดีกว่าค่ะ
หมูเนื้อแดงอยู่ที่ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ส่วนสะโพกไก่อยู่ที่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาดูผลไม้กันบ้างดีกว่าช่วงนี้หน้าร้อนแล้ว
ผลไม้หลายอย่างน่าซื้อน่าหาจริง
ฝรั่งกิมจูอยู่ที่ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ
แคนตาลูป สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ชมพู่ทัพทิมจันทร์เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
แหมน่าซื้อน่าหาทุกอย่างเลยทีเดียว
ส่วนพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนอีกหรือไม่
รอมาติดตามพร้อมกันในตลอดตลาดนะคะ